รัฐมนูลของฟิลิปปินส์กำหนดให้ผู้ที่เป็นประธานาธิบดี
สามารถดำรงตำแหน่งได้เพียงสมัยเดียวเป็นระยะเวลา หก ปีนะครับ
ก็กำลังจะหมดวาระลงในเร็วนี้
ในขณะที่การหาเสียงของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานธิบดีคนใหม่
ก็กำลังขับเคี่ยวกันจนมาถึงโค้งสุดท้าย
ก่อนที่การเลือกตั้งจะมีขึ้นในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะครับ
ซึ่งเราจะไปทำความรู้จักกับผู้สมัครทั้ง ห้า คน
ที่มีทั้งนายกเทศมนตรีที่แข็งกล้าว
สมาชิกวุฒิสภาหญิงซึ่งเป็นเด็กถูกเก็บมาเลี้ยงโดยดาราชื่อดัง
ที่เป็นทายาททางการเมืองของประธานธิบดีคนปัจจุบัน

นี่คือการหาเสียงโค้งสุดท้ายของบรรดาผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี

ฟิลิปปินส์จะมีขึ้นในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้
โดยผลสำรวจความนิยมล่าสุดชี้ว่า
โลดริโกดูเตอร์เต้ นายกเทศมนตรีเมืองดาวาว
มีคะแนนนิยมนำมาเป็นอันดับหนึ่ง
I will order the military and the police to hunt down the drug lords, the big ones, and kill them. ดูเตอร์เต้วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีมีบุคลิกแข็งกร้าว
โดยหาเสียงประกาศสู้กับอาชญากรรม
ด้วยวิธีตาต่อตาฟันต่อฟัน
เขาสร้างชื่อมาจากการปราบอาชญากรรม
ในเมืองดาวาวด้วยวิธีการเด็ดขาด
ทำให้เมืองที่มีอัตราการฆาตกรรมสูง

และมีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจสูง
ผู้สนับสนุนดูเตอร์เต้คนนี้บอกว่า
บุคลิกแข็งกล้าวและท่าทางเด็ดขาดของเขา
และคิดว่าฟิลิปปินส์ต้องการผู้นำแบบนี้
แต่ความท้าทายหนึ่งของดูเตอร์เต้ในขณะนี้

ว่าไม่ยอมเปิดเผยทรัพย์สินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อสาธารณะตามกฎหมาย
นี่คือมานูเอลโรซาส รัฐมนตรีมหาดไทยวัย ห้าสิบแปด ปี

โรซาสถือเป็นทายาททางการเมืองของประธานาธิบดีเบนิกโนอาควิโน
ผู้นำคนปัจจุบันของฟิลิปปินส์
เขามาจากตระกูลการเมืองที่สำคัญ
และประกาศสารต่อนโยบายขจัดคอรัปชันตามแนวทางประธานาธิบดีอาควิโน
ส่วนผู้สมัครหญิงที่มักมาพร้อมกับเชิดขาวคนนี้คือ
สมาชิกวุฒิสภาเกรสโพวัย สี่สิบเจ็ด ปี
ผลสำรวจชี้ว่ามีคะแนนเป็นอันดับสาม
ฐานเสียงสำคัญคือคนรุ่นใหม่
เกรสโพประกาศนโยบายจัดอาหารกลางวันฟรีตามเนอร์เซอรี่ของรัฐ
โรงเรียนประถมศึกษาทุกแห่ง
รวมทั้งประกาศเพิ่มโอกาสทางอาชีพให้กับผู้หญิง
และเพิ่มความช่วยเหลือให้เกษตรกร
ทั้งยังสัญญาเพิ่มความเร็วสัญญาณอินเตอร์เน็ตในฟิลิปปินส์
ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศสัญญาณอินเตอร์เน็ตช้าที่สุดในภูมิภาค
รวมถึงสัญญาปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน
แก้กฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนของต่างชาติ

แม้เกรสโพจะเป็นหน้าใหม่ในวงการการเมือง
แต่เธอมีความรู้มีความสามารถที่จะเป็นผู้นำ
มองเห็นว่าฟิลิปปินส์ยังคงขาดอะไร
หรืออะไรกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศ
ก่อนหน้านี้โพลถูกฝ่ายต่อต้านตั้งข้อสงสัย
เรื่องคุณสมบัติในการลงรับเลือกตั้ง
เกี่ยวกับสถานะพลเมืองฟิลิปปินส์
เนื่องจากตอนเป็นทารกเธอถูกทิ้งไว้ที่หน้าโบสถ์แห่งหนึ่ง
โดยไม่มีใครรู้สัญชาติของพ่อแม่ที่แท้จริง
เฟอร์ดินานโพจูเนียอดีตนักแสดงชื่อดังของฟิลิปปินส์

แต่สารสูงฟิลิปปินส์ตัดสินแล้วว่า
เกรซโพมีคุณสมบัติครบถ้วนในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
สมัครที่มีคะแนนนิยมเป็นอันดับสี่ตอนนี้คือรองประธานาธิบดีเจโจมาบินาย
ที่ก่อนหน้านี้เคยได้รับความนิยมอย่างสูงมาหลายปี
แต่ล่าสุดกำลังเผชิญการสอบสวนข้อกล่าวหาคอรัปชัน
ซึ่งตัวเขาเองปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำ
และนี่คือมิเรียมซานติเอโกนักการเมืองหญิงวัย เจ็ดสิบ ปี

มีคนรุ่นใหม่จำนวนมากให้การสนับสนุนผู้สมัครรายนี้
แต่หลายคนก็กังวลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของเธอ
ที่กำลังต่อสู้อยู่กับโรคมะเร็ง
ซานติเอโกบอกว่าหากได้เป็นประธานาธิบดี
จะไม่พึ่งพาสหรัฐมากเกินไปในการแก้ปัญหาข้อพิพาทในทะเลจีนใต้
แต่จะหันไปเจรจากับจีนและประเทศที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหา
วันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ชาวฟิลิปปินส์กว่า ห้าสิบสี่ ล้านคน
จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดี

สมาชิกรัฐสภาอีกประมาณ สามร้อย ที่นั่ง
และสมาชิกสภาท้องถิ่นอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่งทั่วประเทศ
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน